แต่หนุ่มน้อยคนนี้นั่งติวหนังสืออยู่ที่บ้าน แล้วก็เหมือนกับยุงกัด ครับ
ก็เลยออกไปซื้อยากันยุงไง

ทำกระเป๋าเงินตกลงไปในท่อระบายน้ำแล้วคือเอาขึ้นไม่ได้
ต้องร้อนถึงเจ้าหน้าที่มาทุบฝาท่อระบายเพื่อจะไปงมหากระเป๋าสตางค์ให้

มีคนขอความช่วยเหลือเพราะทำกระเป๋าเงินตกลงไปในท่อระบาย
ก็ต้องนำรถอุปกรณ์ตัดถ่างไปช่วยเหลือ
แบบลักษณะอย่างนี้ค่ะคือลงไปได้แต่เอาขึ้นไม่ได้
จากการสอบถามนายุทธภูมิแก้วเวียงอายุสิบเจ็ดปี

ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งติวหนังสือที่บ้านแล้วมันยุงกัด
ก็เลยขับรถจักรยานยนต์มาจะมาซื้อยากันยุงที่ร้านสะดวกซื้อ
พอจอดรถกำลังจะเดินเข้าร้านระหว่างนั้นเนี่ย
ตัวเองเดินไปชนกับตะก้าหน้ารถจักรยานยนต์ของตัวเองนี่แหละ
ก็เลยทำให้กระเป๋าเงินมันหลุดมือตกลงไปในท่อระบายนี้นะคะ

ตกใจมากเออคือมันตกได้แต่ไม่รู้มันไปทางไหนแล้วมันก็เนี่ยอยู่ในนั้นเลยนะคะ
เขาบอกว่าในกระเป๋ามีเงินอยู่ประมาณ สามพัน บาท
ซึ่งเป็นเงินเก็บสะสมไว้ใช้ด้วยอะ
ก็เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือหน่อย

มันคงตกลงไปตรงตะแกรงด้านข้าง ใช่ใช่

ทีนี้มันล้วงก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเนี่ยดูสิทัดเลย
ฝาท่อระบายอะเออ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างมางัดฝาท่อด้วยนะคะ
แล้วเนี่ยพอตัดลงไปได้แล้วเนี่ย
ต้องเอาอุปกรณ์จับงูที่มันเป็นไม้ยาวเป็นเหล็กยาว

แทนที่จะเอามาจับงูเอามาหนีบกระเป๋าขึ้นมาทามาแทนนะคะ
ก็สร้างความดีใจให้กับน้องก็คือนายยุทธภูมิ
ชาวบ้านที่เขามายืนให้กำลังใจช่วย
เอาใจช่วยดูสินี่ได้ขึ้นมาแล้วกระเป๋าสตางค์
และหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเทศบาล

ดิฉันเคยนะทำกุญแจรถหล่นลงไปในท่อระบายน้ำ
ก็ต้องรบกวนลำบากพี่เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตค่ะ

อันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ณที่นี้ด้วยเลย
ถ้าเจอรูท่อระบายนี่คือของที่ถืออยู่ในมือเก็บให้เรียบร้อย ค่ะ เลย